ย้ำกับคุณผู้ชมอีกสักรอบนะคะช่วงเช้าสักประมาณสิบโมงครึ่ง
อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายก็คือคุณณรงค์ศักดิ์โอสธนากร
เป็นพบเหตุการณ์แถลงชัดเจนแล้วนะคะว่าวันนี้ภารกิจ
การนำทีมหมูป่าออกจากถ้ำจะเริ่มต้นขึ้นวันนี้
เพราะฉะนั้นหลายส่วนก็ต้องมีการเตรียมความพร้อม
อีกหนึ่งส่วนก็คือเรื่องของการจราจรทั้งทางบกแล้วก็ทางอากาศเนี่ยนะคะ ครับ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากบริเวณทางเข้าถ้ำหลวงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย

คุณผู้ชมครับการจราจรบริเวณด้านหลังผมนี้
เรียกได้ว่าทางเจ้าหน้าที่นั้นปิดการจราจรเป็นเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ

ผมผมงงพี่แจ็ค เทสปะเนี่ย อ่านเลย อ่านเลย อ่านเลย บรรยากาศ

นอนขณะนี้ตำรวจเข้มงวดมากขึ้นกว่าทุก

ถนนพะหนโยธินจำนวนหลายนาย
ตั้งจุดสกัดพร้อมสอบถามรถทุกคันที่จะเข้า
ไปภายในว่ามีภารกิจในการ
เข้าไปหรือไม่ขณะที่ภายหลังจาก
จุดสกัดตรงนี้แล้วยังมีจุดสกัด

หมีจุดนี้ตำรวจไม่อนุญาต
ให้เข้าไปเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ

บาลที่จะเข้าไปนำเด็กทั้ง
สามคนออกจากถ้ำไปส่งที่โรงพยาบาล

ที่รถที่เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถ้ำหลวงไม่ได้

หมีก่อนจะกลับรถเพื่อออกไปสู่

นั้นจะอนุญาตเฉพาะรถของชุดประ
น้ำรถของชุดที่ขนส่งอาหาร

นั้นส่วนรถคันอื่นที่ตำรวจ

ที่จะเข้ามาบริจาคนั้นต้องนำไป

เพียงอย่างเดียวและรถของเจ้าหน้าที่

นั้น คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่

สาม คนมีทั้งหมด สี่ จุด คือบริเวณ
จอดฮอบ้านจ้องลานจอดฮอ
ผาหมีลานจอดฮอสนามกีฬากา

ผักที่ผมไปพูดคุยมาซึ่งลานจอด
ลิคอปเตอร์จุดนี้จะเป็นจุดหลักในภาร

เพื่ออยู่ใกล้เคียงกับถ้ำหลวงมาก

นี้ ผมมีโอกาส
จากการทดลองบินจากลานจอดเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว
ไปที่สนามบินเก่าในตัวเมืองเชียงราย

จะใช้เวลาบินทั้งหมดประมาณยี่สิบนาที

เชียงรายประชานุเคราะห์อีกครั้งหนึ่งครับ คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
เกิดการซักซ้อมลำเลียงน้องทั้งสิบสามคนออกมานะครับ
ซึ่งการซ้อมลักษณะนี้จะเป็นการซ้อมตลอดทั้งวันจนกว่าภารกิจการขนย้าย
ที่อยู่ในถ้ำจะออกมานั้นจะแล้วเสร็จครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ
ขอบคุณคุณภูริพัฒน์บุญนินแล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
คุณผู้ชมการจราจรไม่ว่าจะเป็นทางบกแล้วก็ทางอากาศ
ปิดการจราจรร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะคะ
เพื่อเตรียมพร้อมรับน้องทีมสิบสามชีวิตหมูป่าเนี่ยนะคะ

สำหรับที่มีการอัปเดตมาล่าสุดเกี่ยวกับปฏิบัติการ
ซึ่งบอกว่าเริ่มในช่วงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีกว่าๆนี่นะคะ
การจับมือกันของทีมก็คือ

ฮูหยานี่ก็คือเหมือนเวลาเขาเรียกร้องเรียกความมั่นใจ

โพสต์นี้ผ่านไป ยี่สิบเอ็ด นาทีเท่านั้นเอง
กดไลค์ทั้งหมด หกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ไลค์
ความคิดเห็นที่ส่งเข้ามา สี่พันหกร้อยหนึ่ง รายการ
และแชร์ต่อไปอีก เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบหก ครั้ง

คนที่แสดงความคิดเห็นมีทั้งคนไทยและต่างชาติค่ะ
พลังใจล้นเหลือมากนะคะสำหรับภารกิจครั้งนี้
ภารกิจนำสิบสามชีวิตออกจากถ้ำหลวง